แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำนานาชาตินะครับ
ปัจจุบันกลายเป็นเส้นทางการค้าสำคัญระหว่างจีนกับชาติอาเซียน
แต่ว่าด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์แล้วก็สถานการณ์ในบางจุด

ก็ทำให้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางที่เอื้อต่อการค้ายาเสพติด
แล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาอาทยากรรม
ทำให้องค์กรสหประชาชาตินะครับรวมถึง สี่ ชาติ
ที่ใช้แม่น้ำโขงต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหานี้

เรือของกองทัพลาวลำนี้ถูกนำมาประจำการริมแม่น้ำโขง
โดยมีระบบในการตรวจการเวลากลางคืน
พร้อมด้วยเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะ
เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของแม่น้ำ
แต่เรือลำนี้กลับไม่ค่อยถูกใช้งาน
ด้วยเหตุผลสำคัญคือไม่มีงบประมาณ
สำหรับจ่ายค่าเชื้อเพลิงในการปฏิบัติการ
นับตั้งแต่เกิดเหตุโจรสลัดหน่อคำ
โจมตีเรือของจีนในแม่น้ำโขงเมื่อปี สองพันห้า
จนทำให้มีลูกเรือจีนเสียชีวิต สิบสาม คน
ทางการจีนก็เริ่มให้ความสำคัญ
โดยส่งเจ้าหน้าที่ประจำการตามจุดต่างของแม่น้ำ
รวมทั้งการส่งมอบเรือลักษณะเช่นนี้
และให้งบประมาณไว้เป็นค่าเชื้อเพลิง

เพื่อให้ช่วยลาดตระเวนในแม่น้ำโขง
ในระยะหลังการลักลอบขนยาเสพติด
เป็นปัญหาใหญ่ของแม่น้ำสายนี้
โดยเฉพาะในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ

และปราบรามอาทยากรรมแห่งสหประชาชาติ
การค้ายาเสพติดตามเส้นทางแม่น้ำโขง
มีมูลค่าสูงถึงปีละกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านบาท
โดยยาเสพติดส่วนใหญ่จะมาจากพม่า
่งหน้าไปยังปลายทางที่ประเทศจีน
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งนำไปสังเคราะห์เป็นสารเสพติดได้หลายชนิด
มากถึงกว่า สามสิบหก ตัน
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากพม่า

หน่วยปราบรามยาเสพติดจากสี่ชาติ
แก่พม่าไทยลาวและจีน
ในการร่วมสำรวจแม่น้ำโขงเป็นเวลา สี่ วัน
โดยเดินทางจากท่าเรือจิ่งหงของจีน

ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด

จากปัญหายาเสพติดแล้ว
แม่น้ำโขงยังมีปัญหาอื่น
ที่เป็นอุปสรรคในการเป็นเส้นทางการค้า

ซึ่งเป็นต้นต่อให้เกิดปัญหาอื่นตามมา
อกจากนี้ยังมีปัญหาการค้ามนุษย์
ฟอกเงินและการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายด้วย
อีกปัญหาหนึ่งคือความมั่นคงตลอดเส้นทางเดินเรือ

ที่บางพื้นที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองของกองกำลังอิสระ
โดยเฉพาะจุดแม่น้ำโขงช่วงที่เป็นชายแดนพม่าและลาว
ซึ่งในบางจุดแม้จะเป็นพื้นที่เปราะ

แต่ก็มีท่าเรือและกิจกรรมเศรษฐกิจ
ถูกและผิดกฎหมายแฝงอยู่

แต่ก็มีท่าเรือที่เติบโตเร็วมาก

ทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจกว่านี้

จะสามารถเจรจากับกองกำลังเหล่านี้ได้
เพราะจะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน